มาถึงข่าวนี้ครับคุณผู้ชมครับที่ลูกชายนะครับแท้ๆบังเกิดเกล้านะแล้วก็ลูกสะใภ้
วางแผนกันปลอมเป็นโจร แล้วไปจับแม่นะครับมัดมือมัดเท้าเอาสักกระเบือตี
แล้วก็ชิงเงินชิงทองไปนะครับ
โอ้โหคุณแม่เนี่ยสลบอยู่ดีนะมีคนมาเจอนี่แหละครับคุณผู้ชม
ที่บ้านพักที่จังหวัดราชบุรีเหตุเกิดเมื่อสิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมา
แม่ฟื้นขึ้นมาเนี่ยในปอนเนี่ยนะครับที่บอกเป็นคนก่อเหตุเนี่ย
ไปนั่งเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลเลยทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่แม่จำได้นะครับว่าคนร้ายที่ทำร้ายแม่เนี่ย
คือลูกชายและลูกสะพ้ายครับแม่ในปอนเนี่ยคุณผู้ชมลองคิดดูนะ
ยังโพสต์ภาพโพสต์ภาพแม่นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วมีข้อความว่ายังไงรู้ไหมคุณผู้ชมผมขออนุญาตอ่าน
ไอ้หน้าจุดจุดจุดตัวไหนทำแม่กูกูไม่สนถ้ารู้กูไม่เอามึงไว้แน่
นั่นยังโพสต์แบบนี้อีกเลย ซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด ค่ะ
เห็นเหตุการณ์วันเกิดเหตุคือจะเห็นนางสาวละอองดาวเนี่ยนะครับ
รอดูต้นทางอยู่ที่มอเตอร์ไซค์ส่วนนายปอนเนี่ยครับก็เข้าไปก่อเหตุในบ้าน
จากนั้นก็มีเพื่อนบ้านเข้าไปช่วยนางมณีรัฐเอาไว้
พอสารครับสารท่านอนุมัติหมายจับนี่ฮะนี่คือตอนรอดูต้นทางนะ
พอสารอนุมัติหมายจับในปอนโพสต์แบบนี้อีกคุณผู้ชม
ประเด็นคือแม่กูแจ้งว่ากูเป็นคนทำแบบนี้จะเรียกแม่ต่อดีเปล่าวะ
โอ้โห จากนั้นนะครับตำรวจคุมตัวในปอนกับภรรยาเนี่ยนะครับ
ไปไว้ที่ป้อมตำรวจเพื่อจะส่งตัวไปที่สพบ้านโป่ง
ระหว่างนั้นระหว่างนั้นคุณผู้ชมนายธวัชชัยคำสายพี่ชายมาเจอน้องชาย
โอ้โหเขากั้นโมโหไม่อยู่เนี่ยคุณผู้ชมดูนะนะครับเสื้อเสื้อเทาเนี่ยนะครับ
หาอยู่หาน้องอยู่ไหนวะน้องอยู่ในป้อมใช่ไหมเดินเข้าไปคุณผู้ชมครับ
สาวหมัดต่อยน้องไปครั้งหนึ่งนะครับในปอนได้รับบาดเจ็บนะได้รับบาดเจ็บ
มีแผลแตกที่โหนกแก้มส่วนนางสาวละอองดาวนะครับ

พอพอไม่เอาไม่เอาตำรวจจับแล้วตำรวจดำเนินคดีแล้ว
จับผมขังกับไอ้ปอนด้วยก็ได้ผมบอกเลยวันนี้
เมื่อกี้เห็นหน้าเขาแล้วเขาสลดใจบ้างไหมคะ

และระหว่างที่ตำรวจพาตัวในปอนกับภรรยาไปดำเนินคดีที่สพบ้านโป่ง
แม่ของละอองดาวหันไปมีปากเสียงกับภรรยาของนายธวัชชัยพี่ชายเมื่อกี้

จนเกือบจะเกิดเหตุวุ่นวายขึ้นอีกครั้งครับคุณผู้ชมดูครับ
ลูกไม่ได้ทำลูกลูกแม่เป็นคนดีไหมฮะ
ดีเป็นคนดีทำไมแม่มั่นใจว่าลูกแม่ไม่ทำ
อยากจะชี้แจงแทนลูกสาวไหมคะ ไปไปไปไปไป
ต้องรอให้แม่พูดเองแล้วว่าลูกแม่คนดี
นักข่าวถามใส่เขาให้เลยนะฮะ

ร่วมกันทำร้ายร่างกายแล้วก็ร่วมกันชิงทรัพย
ขณะที่ท่านผู้กำกับการสพบ้านโป่งบอกว่า
ผู้ต้องหาทั้งสองคนเขาปฏิเสธนะ
ให้การปฏิเสธแล้วก็แจ้งความกลับพี่ชายด้วยที่ต่อย
ข้อหาทำร้ายร่างกายส่วนถ้าแม่เนี่ย
ถ้าแม่หายเจ็บหายป่วยแล้วก็เหลือเปลี่ยนใจสงสารลูกขึ้นมา
ไม่แจ้งความลูกชายเนี่ยอาจจะถูกแจ้งข้อหา
แจ้งความเท็จนะครับคุณแม่นี่ตำรวจบอกนะ
ซึ่งตำรวจเตรียมนำตัวทั้งสองคนฝากขังต่อสารพรุ่งนี้นะครับ
แล้วก็คัดค้านการประกันตัวครับ